แท็กซี่ทำไมไปเบียดมอเตอร์ไซค์จนล้ม
แล้วรถคันข้างๆเกือบจะทับหัวมอเตอร์ไซค์แบะแล้วนะฮะแต่แต่

เพราะว่าคนในโซเชียลที่ดูคลิปนี้แล้วเสียงแตก

เสียงแตกฮะเพราะอะไรไปดูคลิปก่อนนะครับ
เห็นอะไรในคลิปนี้บ้างนะฮะไล่ตั้งแต่เส้นทาง
ที่กล้องหน้ารถของพลเมืองดีเขาบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดนะครับ
กำลังลงจากสะพานใช่ไหมนี่ฮะมอเตอร์ไซค์มา
มอเตอร์ไซค์มามอเตอร์ไซค์มาเดี๋ยวดูนะเขาทำอะไร
คุณดูนะนี่มือขวาคว่างอะไรใส่รถแท็กซี่
และรถแท็กซี่ถึงได้เบียดเขาเพื่อเป็นการชำระแค้น

คุณผู้ชมฮะนี่เหตุการณ์นี้ฮะสมาชิก ฝากเรื่องไว้นะครับ
เผื่อผู้เสียหายจะใช้เป็นหลักฐาน

ผู้เสียหายระหว่างเป็นแท็กซี่หรือว่าเป็นมอเตอร์ไซค

แท็กซี่เสียหายก่อนเพราะว่าโดนเครื่องอะไรใส่
มอเตอร์ไซค์เสียหายเพราะโดนแท็กซี่หักขวามา

เขาบอกพี่กัดเลยนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เองค่ะ
กล้องหน้ารถของพลเมืองดีที่ขับตามมา

ไม่รู้เลยว่ามอเตอร์ไซค์ปลาอะไรใส่แท็กซี่

ก็คิดว่าอยู่ทำไมแท็กซี่เขียวเหลือง
ถึงไปเบียดมอเตอร์ไซค์
จนล้มลงเหมือนมีความตั้งใจเบียดนะครับ
แต่ถ้าวนดูไปดูมารวมถึงวงกลมแดง

เขาปลาอะไรใส่แท็กซี่ก่อน

เห็นมอเตอร์ไซค์ออกขวาแท็กซี่ก็ออกขวาด้วยนะครับ
อย่างที่บอกไปเสียงแตกเป็นสองฝั่งนะฮะ
บางคนบอกแท็กซี่พยายามฆ่าเลยนะ

มอเตอร์ไซค์ไปเก๋าใส่เขาก่อนหรือเปล่านะฮะ
ไปปลาอะไรใส่เขาก่อนหรือเปล่านะครับ

คุณผู้ชมเรื่องนี้ไม่มีใครแจ้งความ
เป็นแค่สมาชิกเอามาโพสต์
เผื่อใครที่เป็นผู้เสียหายจะได้เอาไปเป็นหลักฐาน
ผมว่าผู้เสียหายที่ชัดเจนนะคุณนะ

เดี๋ยวดูนะจังหวะนี้อันนี้ปลาใส่กัน

แต่นี่แท็กซี่เบียดมอเตอร์ไซค์ไปโดนรถขาว
ก็น่าจะมีส่วนเสียหายอยู่บ้างนะครับ
อะ ใจเย็นกันนะบนท้องถนน
ไม่รู้นะว่าเกิดอะไรมาก่อนหน้านี้
และหลังจากในคลิปเกิดอะไรต่อ